ที่แรกที่จะพาไปนะครับไหนก็หวังกันแล้ว
หวังกันที่นี่กันดีกว่าครับสุพรรณบุรี
ค่ะน่ะสะบัดไม้สะบัดมือ

จะไปสุพรรณบุรีเนี่ยคุณผู้ชมยกมือขึ้นมา
แล้วทำอย่างนี้ สะบัด สะบัด สะบัดเพื่อ
เพื่อว่าเราจะต้องฟิตกล้ามแขนให้พร้อม

ไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม
เราต้องฟิตกล้ามเตรียมพลังแขนให้แข็งแรง

เราจะไปกันตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเลย

พากันนำถูบเทียนเครื่องสักการะบูชาต่างมากราบไหว้ขอพร
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้ามาไม่ขาดสายเลย
หลังจากกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้ววอร์มนิ้วแล้วไปปิดทอง
ปิดทองกันเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่ต้องเดินไปก็คือ
กระซิบขอพรข้างหูกับพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีค่ะ
ใช่เราเคยเล่ากันไปว่าเคยมีคนถูกรางวัลเขาเล่ากันแบบนั้นด้วยการไปกระซิบ
ข้างหูของพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแบบนี้นะคะ
พร้อมกับมาเพ่งเล็งมองในอ่างน้ำมนต์ของพ่อขุนช้างกันต่อ
เพื่อที่จะมองหาบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในอ่างน้ำมนต์นั้น
งานนี้บอกเลยว่าต้องเข้าแถวต่อคิวกันนิดนึงเนื่องจากว่าคนเยอะมากนะคะ
ก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยกันหน่อยนะคะ
ผลัดกันเข้ามาดูมาส่องถ่ายภาพเก็บไว้ก็ได้
จะได้ไม่ดูนานเกินไปสงสารคนข้างหลังนะคะ
เนี่ยค่ะแบบนี้ต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะ
คุณเห็นไหมล่ะโอ้โหแต่งานนี้หลายคนเนี่ยได้กลับไปก็แตกต่างกันนะคะ
แตกต่างกันออกไปยังไงก็แล้วแต่คนจะเห็น
แต่ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากเห็นด้วยตา

โอ้ ดูหน่อยดูหน่อย
หน่อยเดียวพอแล้วพอพอข้ามไปเลยมาไวไปไวคุณผู้ชม
เอามาให้ดูเอาไปไปแล้วไปไปแล้ว

ใช่แล้วเอามาให้ดูกันพอเป็นพิธีพอหอมปากหอมคอก็แล้วกัน
ถ้าใครส่องทันอ้าวดีใจด้วยนะคะ
แต่ถ้าส่องไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจไป
เพราะว่างานนี้เขาไม่ได้มีแค่เลขเด็ด
อ่างน้ำมนต์ให้ส่องอย่างเดียวเท่านั้น
ดิฉันบอกแล้วว่าให้คุณสะบัดข้อมือวอร์มมือรอเลย
เพราะอะไร เพราะจะพาไปเสี่ยงเซียมซี โอ้โห

ใช่ค่ะ ว่าดิฉันออกกำลังกายมาอย่างหนัก ทุ่มตัวแล้วนะ

เพราะว่าหลายเลขเดี๋ยวสับสนอะไร ก่อนหลัง นี่
โอ้โหอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้
มันใหญ่โตโออานะคะเพราะว่ามันคือเซียมซียักษ์ค่ะ
แล้วมันก็จะมีตัวเลขต่างอยู่ในนี้
บางคนเขาแบบเสี่ยงหล่นอันเดียวติ้วอันเดียวอย่างนี้

ขอสามเลขก็เขย่าสามครั้งเนี่ยคุณ
เขย่าไปโยกไปเนี่ยไม่รู้ปวดเอวหรือปวดแขนกันแน่คุณพี่

ย่าก็ต้องใช้แรงดีนิดนึง
อันนี้อะไรได้มาตั้งสามเลขนะคะคุณคะ
ใหญ่ขนาดนี้กว่าจะหล่นลงมาเหนื่อยหอบพอสมควรเลยนะ

มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะคะ
ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่สิ่งสำคัญเลยเดี๋ยวฉันบอกคุณผู้ชมนะ
ถ้าจะไปที่วัดแห่งนี้นะ
เคลียร์รูปเก่าที่ไม่ใช้แล้ว
ค่ะของอะไรที่มันผิดหวังคราวที่แล้วลบออกไป ลบลบ

ดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บรูปไปอีกเยอะ
เราต้องเตรียมพื้นที่สำหรับกล้องถ่ายรูปไว้

คือน้องใบตองเขามีประสบการณ์เรื่องพวกนี้

เขาถ่ายแล้วคือเขาในรูปเนี่ยในมือถือเขาเนี่ยกล้องเขาเนี่ยรูปไอ้พวกนี้มีเยอะ
แล้ววิธีการแก้ปัญหาของเขานะทำไงรู้ไหม

เพื่อที่จะได้มีเครื่องใหม่เอาไว้ถ่ายรูป

เพราะว่างวดหน้าเดี๋ยววนกลับมาทำไง

บอกแล้วว่าที่จะไปวัดแห่งนี้คุณต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม

หลายอย่างที่ต้องเตรียมเนอะ เตรียมใจ

ก็ย้ำกันตรงนี้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่ว่าการเข้าวัดที่สำคัญอยากจะให้นึกถึงการไปทำบุญจริงนะ
พวกเรื่องเสียงโชคเสียงดวงมันก็เป็นของแถม
เป็นกำลีกำไรที่ได้มาจากการทำดีนี่แหละ